ไปติดตามความคืบหน้าอีกคดีหนึ่งนะครับ
ตำรวจเกาะสมุยตอนนี้ตามล่าตัวพ่อตา
พ่อตาที่ใช้กระบองกระบองตีลูกเขย

เอาปืนสองกระบอกนะฮะ
ไปจ่อยิงลูกเขยยิงจนกระสุนหมดนะครับ
ในกล้องวงจรปิดไม่เห็นใครแต่เสียงปืนแน่นเหลือเกินทุกนัดเลย ค่ะ
จากนั้นก็มีรถโตโยต้าสีขาวนะครับ

หลังจากสิ้นเสียงปืนไปไม่นาน
ตำรวจสภเกาะสมุยจังหวัดสุราชธานีนะครับ
ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตที่บ้านเลขที่สิบแปดหมู่สี่
ตะบนลิปะน้อยอำเภอกเกาะสมุยสุราธานีครับ
ข้างบ้านฮะข้างบ้านหน้าครัว
ไปเจอศพของนายกิติพงศ์สองวิหกอายุสี่สิบแปดปี
อยู่บ้านเลขที่สามแปดหนึ่งหมู่สิบตะบนขุนทะเลอำเภอเมืองสุราช

เข้าตัวเข้าหัวหลายนัดเลยนะฮะ
ดูจากนี่นี่อันนี้เขาวางไว้ทำไม
ปลอกกระสุนปืนมันตกอยู่ตามเลขต่างเหล่านี้ครับคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละครับ ตามลำตัวตามศีรษะที่ถูกยิงนะครับ
ยังมีรูกระสุนนะฮะแล้วก็หัวกระสุนปืนเนี่ย
ตกอยู่หลายหัวเลยจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน

ไปเจอคนขับรถยนต์คันนั้นที่ขับเข้ามาที่บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ชื่อนายวรุษเป็นน้องภรรยาของผู้เสียชีวิต
วรุษเนี่ยบอกกับตำรวจบอกว่าช่วงเช้าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
นายบรรจุอายุสี่สิบแปดปีเป็นพ่อของนายวรุษเนี่ย
โทรศัพท์ให้นายกิติพงศ์คนตายเนี่ยซึ่งเป็นลูกเขย
ไหนมาหาหน่อยสิมาหาหน่อยนายกิติพงศ์มาถึงนะฮะ
ก็มีปากเสียงนะฮะมีปากเสียงกับนายบรรจุที่เป็นพ่อตาเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีการกอดรัดฟัดเหวี่ยงทะเลาะกัน
จนคนเป็นพ่อเรียกให้นายวรุษเนี่ยมาช่วยแย่งปืนหน่อยสิ
ปืนจุดสามแปดจากเอวของนายกิติพงศ์เนี่ยที่พกติดตัวมาด้วยเนี่ยนะครับ
ซึ่งตอนนั้นนายบรรจุก็มีจุดสามห้าเจ็ดพกอยู่ด้วยเหมือนกัน
จากนั้นนายประจุใช้ไม้กระบองก่อนครับตีตี
ตอนนั้นนายบรรลุนะฮะไล่วรุษนะฮะลูกชายบอกออกไปออกไป
พอกลับมาอีกทีมาเจอว่ากิติพงศ์พี่เขยถูกยิง
นอนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ซะแล้วครับขณะที่นายบรรจุพ่อเนี่ยนะ
คนก่อเหตุก็หายตัวไปครับ
ผมมันแย่งของแม่ซึ่งอยู่ใน ที่หน้าดำจะควักมาขึ้นมาครับแต่มันนั้นพอกระทืออยู่มันก็คือมัดกันใช่ไหม ซึ่งพอกันก็เลยเลี้ยเลี้ยมันก็เลยใช่ไหม ช่วย ครับครับ
จริงผมจะจริงที่การดูทอดแบบนี้ก็คือพอพอกระจ้อถึงเอาไม้กระบ้องตี ตีตีตีถึงทีนี้ก็พอว่าเออให้ขานเข้าไปในห้อง
ให้ใครคลานเข้าไป น้าดำครับว่าคลานไปไปอยู่ในห้องน้ำอะไรแบบนั้นนะครับทีนี้แกก็วางไม้กระบองทีนี้แกก็เอาปืนมาแล้วก็ไปพาไอ้บิงไปไปโยกกับพี่เต้าอ้อน

ตำรวจสภเกาะสมุยคาดว่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
น่าจะเป็นนายบรรจุพ่อตาเนี่ยพ่อตาของผู้เสียชีวิตนะ
ทวงทวงทรัพย์สินและทวงปืนจุดสามแปดที่เป็นของอดีตภรรยาเนี่ย
แต่คิดว่ากิติพงศ์คงไม่ยอมคืนก็เลยทะเลาะกัน
ยิงใส่กิติพงศ์ลูกเขยจนเสียชีวิต
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตอนนี้เร่งติดตามตัวนายบรรจุพ่อตาอยู่นะครับ
อยากจะเอาตัวมาดำเนินคดีโดยเร็ว
ขณะเดียวกันทราบว่านายบรรจุเนี่ยนะฮะ
ก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยฆ่านายกิติพงศ์ลูกเขย
มีประวัติไม่ธรรมดาครับ
เคยต้องโทษจำคุกนะฮะยี่สิบสองคดี
คดีอะไรบ้างฆ่าผู้อื่นนะฮะ
แล้วก็เพิ่งออกจากคุกมาออกมายังไม่ถึงปีเลยครับ พยานแวดล้อมได้ยินเสียงปืนนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปที่เกิดเหตุเมื่อไปที่เกิดเหตุก็ พบว่าพบศพของผู้ตายนะครับก็เชื่อว่ามูลเหตุเกิดจากการที่มีความขัดแย้งระหว่างผู้ต้องสงสัยกับผู้ตาย